เกิดที่ร้านขายส้มตำร้านหนึ่งคุณนัทพงศ์
ขโมยเนี่ยบุกเข้าไปแต่ว่าของที่เป็นทรัพย์สินมีค่าไม่ได้เสียหายนะคะ
โจรเข้าไปทำอะไรไปดูกันหน่อยค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชมคะมาแล้วนะคะ
นี่คือที่ร้านขายส้มตำที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองประมาณสี่ทุ่ม
เข้ามาแล้วค่ะเป็นผู้ชายสวมเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นมาแบบย่อง
ครับเสร็จแล้วเข้ามาในร้านเปิดผ้าที่เขาเอาคลุมของเอาไว้นะคะอืม
แล้วก็เปิดตู้เย็นก็คงจะพอเดาได้ค่ะ
หาของกินคุณผู้ชมค่ะก็กินนู่นกินนี่ค่ะ
กินจนอิ่มแล้วก็หลบหนีไปคือท่าทางคงจะอยากของแซ่บนะ
มายกเขาร้านส้มตำยกเขาของกินนะคะ
เจ้าของร้านส้มตำบอกว่าโจรรายนี้เคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันยังเสียหายไม่เยอะ อ๋อครับครับ
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเก็บร้านเสร็จใช่ไหมเขาก็เข้าบ้าน
เช้ามาเตรียมจะเปิดร้านก็พบว่าข้าวของกระจัดกระจาย
แล้วดูกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพนี้ค่ะ ทำไมนั่งกินเหรอ
ตอนกลางคืนที่เจ้าของร้านหลับเนี่ยค่ะเข้ามาแล้วก็หยิบของมา
มานั่งโต๊ะนั่งกินอย่างสบายใจ นะคะเขาบอกว่าของกินเนี่ยครับ
เจ้าของร้านบอกหายไปหลายรายการนะคะมีกรอบไข่เค็มข้าวเหนียว
วัตถุดิบที่เขาจะเอาไว้ขายตอนเช้าอะค่ะพวกเมนูส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแต่ครั้งนี้มันหนักกว่าครั้งที่แล้ว
ครับ ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สภ.แกลงค่ะ
ทอดหมี่กรอบไว้ตอนเย็นนะคะแล้วพอเช้ามาหมี่กรอบก็หายหมด
ก็เลยแปลกใจว่ามีกรอบหายไปไหน ก็เลยเปิดกล้องดู
เขาก็มาเปิดผ้าค่ะเปิดผ้าเปิดตู้พยายามจะงัดตู้
พยายามจะเปิดกุญแจแต่ว่าก็ไม่งัด แต่ว่าขโมยของกิน
ค่ะคนร้ายรายนี้ไม่ มุ่งเน้น ทรัพย์สิน มุ่งเน้นของกินล้วน ทอดหมี่กรอบไว้ตอนเย็นนะคะครับ
แล้วเจ้าของร้านบอกว่าคือสงสัยจะชอบหมี่กรอบของทางร้านมากค่ะ
ทำไม คือมาสองทีเนี่ยกินหมี่กรอบหมดทั้งสองทีเลย
โอ้โห เลือกเมนูด้วย เออเนี่ยค่ะ
เออก็เจ้าของร้านไม่อยู่ก็มาแอบกินของแซ่บ
เขาบอกว่าแหมถ้าขอกินดีเดี๋ยวจะจัดเมนูแซ่บของร้านให้เต็มที่เลย
จะได้ไม่ต้องมาแอบขโมยกินแบบนี้แล้วดูท่าทางคุณผู้ชมค่ะ
นี่คือนะกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้แล้วก็แจ้งความแล้วด้วย
เดี๋ยวก็คงว่ากันไปตามขั้นตอนค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูชื่อร้านหน่อยสิผมว่าต้องอร่อยแน่เลยร้านนี้ ค่ะ